เมื่อวานเนี่ยสักประมาณช่วงหกโมงเย็นนะคะ

หนีออกจากเรือนจำชั่วคราวคลองโพที่จังหวัดนครสวรรค์นะคะ
แน่นอนว่าเจ้าหน้าที่ก็ต้องพยายามที่จะไปตามกลับมา

ล่าสุดห้าทุ่มที่ผ่านมาตามกลับมาได้เพิ่มอีกห้าคน
ตอนแรกหกได้ห้าก็เป็นสิบเอ็ดครบแล้วนะคะ
ติดตามบรรยากาศพร้อมกันนะคะ
ผนนานไหม มันแบบมันสองสอง

ผมอยู่ห้องหนึ่งสามครับผม
ห้องหนึ่งสี่ทิศใช่ครับ พอพอออกมาได้นี่ก็แยกย้ายกันหนีหมดเลยเหรอ?
ใช่ครับผม เพื่อนเพื่อนพามาว่างั้นเพื่อนพาออกก็ออกตามเลย อะไรที่ ใช่ครับ
เป็นเหตุจูงใจอะหมายถึงว่าให้เพื่อนเป็นคนคิดอะ
พอทำปุ๊บผมก็เห็นเขาทำปุ๊บผมก็ตามเลยครับ
ตามเรื่องอย่าง ยังไงอะ คิดถึงแม่เหรอครับ

กุมได้แล้วอัปเดตล่าสุด หนีสิบเอ็ดจับกุมได้แล้วสิบเอ็ดค่ะ เหตุผลคนนี้เขาบอกหนีตามเพื่อน บางคนก็บอกว่าอยากกลับบ้านเพราะว่าเป็นห่วงพ่อเป็นห่วงแม่แล้วก็คิดถึงแฟนอ้าวแล้วหนีมาได้ยังไงอะอ๋อเรื่องของเรื่องมันเป็นแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมก็บอกว่าอาศัยจังหวะที่มีการกักตัวคือทั้งหมดเนี่ยเข้าไปในเรือนจำก็ต้องมีการกักตัวถูกไหมคะเพื่อคัดกรองเรื่องของโควิดต่างๆแล้วอาศัยจังหวะที่ถูกกักตัวตรงนี้แหละอยู่ในห้องรวมภายในเรือน

ทุ่มแล้วตอนนั้นเนี่ยเจ้าหน้าที่เนี่ยใช้เวลาสักประมาณสองชั่วโมงกว่าไล่ล่านะคะจับล็อตแรกมาได้ก่อนหกคน ก่อนนี้ไปในพื้นที่ตำบลสวรรค์ตกบ้านแก่งตำบลมัดไซหลังจากนั้นสักประมาณห้าทุ่มค่ะห้าทุ่มนะคะตามจับมาได้อีกห้าคนเพราะฉะนั้นเบ็ดเสร็จแล้วรวบตัวได้แล้วทั้งสิบเอ็ดคนคราวนี้แหละแทนที่จะโดนโทษแค่นั้นนะคะเพราะทุกคนเนี่ยส่วนใหญ่คือโดนคดียาเสพติดเป็นชายไทยสิบคนแล้วก็ชาว
เมียนมาหนึ่งคนคราวนี้ต้องโดนข้อหาเพิ่มไหม นะคะนี่ค่ะเป็นเหตุการณ์ที่หนีตามเพื่อนบางคนก็บอกว่าห่วงพ่อห่วงแม่บางคนก็บอกว่าคิดถึงแฟนใช่หรือเปล่า นะคะ อืม โอ้ไม่ได้เหรอฮะ